คุณผู้ชมคะต้องตามความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานที่นราธิวาสนะคะ
โกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านมีบ้านเรือนประชาชนเยอะเลย
เกิดระเบิดขึ้นมีผู้เสียชีวิต สิบสอง ราย บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย มีภาพจากกล้องวงจรปิดวินาทีที่เกิดเหตุนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวินาทีที่โกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟตั้งอยู่ในหมู่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสระเบิดขึ้นช่วงจังหวะที่ช่างกำลังเชื่อมต่อเติมชั้นวางของภายในโกดัง คือภายในโกดังแห่งนี้มีดอกไม้เพลิงและพลุ กว่าสองคันรถสิบล้อถูกเก็บ
เอาไว้ คาดว่าน้ำหนักมากถึง ห้า ตันหรือ ห้าพัน กิโลกรัม ซึ่งรัศมีเนี่ยไกลถึง สอง กิโลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ มีภาพจากกล้องวงจรปิด ภายในบ้านของชาวบ้านที่เห็นวินาทีเกิดเหตุภาพนี้ค่ะ
ตูหน้าต่าง เราให้เห็นสองมุมเลยนะคะในบ้านนะคะแล้วก็มุม
ด้านข้างแบบนี้ก็จะได้เห็นประตูหน้าต่างที่พังถล่มลงมา แรงระเบิดทำให้
มีผู้เสียชีวิตสิบสองรายค่ะนายมูหามัตรีสุวรรณ
มิงซูแคร์อายุ ยี่สิบแปด ปี คุณปาริดาสาและ
อายุห้าสิบห้าสิบเจ็ด นางจันนิสาดาโออายุยี่สิบแปด
นางสาวอริสาดาโออายุสิบเก้าในเด่นดาโออายุหกสิบสาม
เด็กชายอิรชาติดอล้ออายุแค่สี่ขวบนะคะ
เด็กหญิงอมีลันดอเลาะอายุเพิ่งแปดเดือนคุณผู้ชมค่ะ
นายสมศักดิ์มณีโชธนางอุทัยมณีโชธ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตรายที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบและชันสูตรนะคะรายนามของผู้เสียชีวิตอยู่หน้าจอแบบนี้
ส่วนคนเจ็บค่ะจำนวนมากเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดราย
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล สิบ ราย อาการสาหัสหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกเก้าก็คือพ้นขีดอันตรายแล้วเราขึ้นรายนามให้คุณผู้ชมได้ติดตามผ่านหน้าจอนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเยอะมาก
ภายในหมู่บ้านมูโนะเนี่ยนะคะล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนได้รับความเสียหาย สามร้อยหกสิบห้า ราย
บ้านเรือและทรัพย์สินเสียหาย สองร้อยเก้าสิบ ราย โรงเรียนเอกชนเสียหายไปสองค่ะ
ยานพานะได้รับความเสียหายไปสิบห้าก็ไม่ได้มีผู้ติดอยู่ในซากปรักหักพังแล้วนะคะ
ทางจังหวัดใช้ศูนย์กีฬาอบตมูโนะเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัย
แล้วก็จะเร่งเยียวยาผู้ประสบเหตุทั้งเรื่องของทรัพย์สินและเรื่องของจิตใจ
และประกาศให้พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ภัยพิบัติค่ะ
มีการเปิดครัวสนามนะคะทำเข้ากล่องเพื่อแจกจ่ายนะคะ
แล้วก็เปิดจุดรับบริจาคที่ทำการเทศบาลเมืองสุไงโกลก
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมที่อยากจะบริจาคสิ่งของ

สิ่งของที่รับบริจาคก็จะมีพวกข้าวกล่องน้ำดื่ม
ข้าวสารอาหารแห้งวัตถุดิบในการปรุงอาหารและผ้าขนหนูด้วยค่ะ
ครับผมล่าสุดครับคุณดลวีสุดพุ่มนักข่าวของเราลงพื้นที่นะฮะ
โกดังที่เกิดเหตุเนี่ยมีพื้นที่ความกว้างประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ เมตรนะครับ
ที่คุณนนระวีไปสำรวจฮะ
พันกิโลกรัมเนี่ย กองเบอเริ่มเทิมแบบนี้นะครับ
โดยโกดังที่เกิดเหตุเนี่ยสร้างอยู่ท่ามกลางบ้านเรือนประชาชน
กลางตลาดมูโนะเป็นตลาดค้าส่งชายแดน
ที่มีทั้งคนไทยคนมาเลเซียมาเที่ยวมาซื้อของกันเยอะเลย
แรงระเบิดครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชน
รัศมีประมาณสามกิโลเมตรเสียหาย
และคุณดนรวีไปสำรวจพบมีหลุมลึก
ประมาณสองเมตรกว้างสามเมตร

มันยุบยวบลงไปเนี่ยสองหลุมเลยนะครับ
คาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ตั้งที่วางดอกไม้ไฟทั้งหมด
ค่ะ แรงระเบิดแรงอัดเนี่ยมันไปทุกทิศทุกทาง

พื้นเลยซุดกลายเป็นหลุมแบบนี้
หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกบอกว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือคนติดค้างที่อยู่ในซากประหลักหักพังทั้งคืน
จนพบชิ้นส่วนร่างของผู้ตาย
ร่างเจอแค่ท่อนบนครับห่างจากโกดังประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ร่างเจอแค่แขนที่กระเด็นไปอยู่บนต้นไม้

แล้วทราบต่อมาว่าน่าจะเป็นร่างของช่างที่เชื่อมเหล็กภายในโกดัง
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุระเบิดนั้นเห็นว่าช่างเข้ามาเชื่อมเหล็กอยู่นะฮะ
แล้วเกิดประกายไฟแล้วไปตกลงในกลองกระดาษ

จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงค้นหา
ผู้ที่สูญหายหรือว่าผู้ที่บาดเจ็บอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังนะครับ
รวมทั้งร่างถ้าหากว่ามีผู้เสียชีวิต
แต่ว่าที่ผ่านมานั้นยังหาไม่เจอก็ยังคงค้นหาต่อไป
จนกว่าจะมั่นใจว่าค้นหาครบถ้วนหมดแล้ว
นางศรีตีครับเป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับโกดัง
แรงระเบิดทำให้บ้านทั้งหลังเสียหายครับ

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกำลังนอนอยู่ที่โซฟาจู่

สลบไปประมาณครึ่งชั่วโมง

กำแพงบ้านถล่มมาทับร่างของเธอครับ
โชคดีที่ผนังพิงโซฟาเนี่ยมาทับเหมือนกับเป็นช่วยเครื่องป้องกันร่างของเธอเอาไว้เธอจึงรอดตาย
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอหัวแตกนะครับ แล้วก็บาดเจ็บ
โกดังเก็บดอกไม้ไฟแห่งนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นประมาณสักแปดเดือนก่อน
เจ้าของทำธุรกิจนี้มานานแล้วเธอก็คิดตลอดนะว่าอุ้ยมีโกดังมาตั้งอยู่ในชุมชนแบบนี้เนี่ย
สักวันหนึ่งมันจะเกิดระเบิดไหมถ้ามันระเบิดมันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยก็กลัวนะครับค่ะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆนอกจากนี้ช่วงที่มีดอกไม้ไฟเก็บอยู่ด้านในโกดังเนี่ย
ก็เห็นว่าจะมีช่างเข้าไปเชื่อมเหล็กต่อเติมโครงสร้างอยู่บ่อยๆ โอ้แค่มีโกดังมาตั้งรู้ว่าเป็นดอกไม้ไฟพลุก็กลัวแล้วนะ
ยังมีช่างมาเชื่อมอีกมาออกเหล็กมาเชื่อมเหล็กมีมีประกายไฟอีกก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่
แล้วเธอบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าช่างเขาเข้าไปเพื่อจะเชื่อมเหล็กสร้างชั้นเก็บของหนีน้ำท่วม
ทำได้ประมาณสัก สิบห้า วันแล้ว ที่ผ่านมาหมู่บ้านเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่มาแล้วหลายครั้ง
คือหนักจากน้ำท่วมมาแล้วแล้วรอบนี้มาเจอกับพลุระเบิดอีกนะฮะ ก็คิดระแวงตลอด แต่แค่ไม่เคยคุย ไม่เคยคุยมันคุยไม่ได้หรอก ใช่ไหม ชาวบ้านคนอื่นเคยพูดแบบนี้บ้างไหมครับว่าเขากลัวมันจะ
กิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้ แต่แต่ชาวบ้านอะไม่ไม่รู้แหละเขาจะคุยหรือไม่คุยเราไม่รู้นะแต่ก็รู้สึกเราเรากลัวมาก
ดูเขาทำอะไรเสี่ยงไหมครับมะแบบเชื่อมเหล็กทำนู่นทำนี่ที่มันกลายเป็นประกายไฟขึ้นมาได้
เขาเชื่อมเหล็ก อ๋อ เขาเชื่อมเหล็กข้างในเขาทำงานอยู่ข้างใน
นอกจากนี้ครับคุณนนทวีได้พูดคุยกับคนที่สูญเสียคนที่รักในครอบครัว ทั้งเมียทั้งลูกครับ ค่ะ
คุณอักเมาดอเราะ สูญเสียเมียลูกชายสี่ขวบ แล้วก็ลูกสาวอายุ แปด เดือน อืม

รวมไปถึงพ่อตาและน้องเขยห้าชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ย้ายมาพักอาศัยที่บ้านญาติ
เนื่องจากว่าบ้านของเขานั้นก็ถูกแรงระเบิดไม่เหลือซากเลยครับ
เสียทั้งทรัพย์สินทั้งบ้านแล้วคนที่รัก
นายอักมันเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาพานักเรียนไปแข่งฟุตบอล ที่ตัวจังหวัด แล้วก็ แฟน ลูก
จนกระทั่งรองผอโรงเรียนโทรมาบอกว่า
โกดังพลุดอกไม้ไฟระเบิดเขารีบกลับบ้านทันที
พอมาถึงบ้านคือเห็นพี่เขยอุ้มศพลูกสาวออกมา
สภาพถูกไฟไหม้ เขาก็เศร้าเลยนะฮะ
พยายามจะเข้าไปที่บ้านหัวใจมันแตกสลายแล้วตอนนั้น
แต่ก็ยังมีหวังว่าขอให้คนอื่นยังปลอดภัย
แต่เข้าไปไม่ได้เจ้าหน้าที่ห้ามเขาไว้เพราะอันตรายมาก
สรุปสรุปแล้วในบ้านเขาเนี่ยตายทั้งหมดห้าชีวิต
พ่อตาน้องเขยเมียรักลูกชายลูกสาวถูกไฟคลอกครับ

หรือคนใดก็ตามรับผิดชอบเร่งช่วยเหลือเยียวยาเร็วที่สุด
ไม่ใช่แค่ครอบครัวเขา แต่ อีกหลายครอบครัวที่เดือด ร้อนจาก เหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับพาไปดู บอล ชุดนึงแล้วก็พาไปทะเลด้วย
มันหมดหมดจริงๆอะหมด
หมดทั้งบ้านแล้วหมดทั้งทั้งคน

จะให้เจ้าของมาคุยมาเคลียร์
เพราะว่าไม่ใช่แค่บ้านผมอย่างเดียว
เยอะ รอบรอบ รอบๆโกดังที่เกิดความเสียหายแล้วก็ต่อชีวิต
โดยความประมาทของเขาเอง
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกู้ชีพกู้ภัย

สั่งการให้สอบสวนว่าโกดังดังกล่าวนั้นขออนุญาตถูกต้องหรือไม่
ตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีการจดทะเบียนชื่อร้านวิรวัฒน์พาณิชย์
มีนางสาวปียนุชพึ่งวีรวัตรซึ่งเป็นภรรยาของนายสมปองนกุล
ที่ขายสินค้าการเกษตรของใช้ในครัวเรือนรวมทั้งประทัดและก็ดอกไม้ไฟเป็นเจ้าของครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ประสานไปยังนายสมปองแล้วก็ภรรยาแล้ว
ทั้งสองนั้นทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่สามารถเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ได้
เนื่องจากพาสมาชิกครอบครัวเนี่ยไปท่องเที่ยวต่างพื้นที่ในช่วงวันหยุดยาว
เพราะเหตุการณ์มาเกิดขึ้นช่วงหยุดยาวพอดีเลยนะครับ
การทำให้เกิดการระเบิดทำให้มีคนเจ็บคนตายและทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมาก
ความผิดในการครอบครองวัตถุจำพวกระเบิดเพลิง
และสามพื้นที่จังหวัดภาคใต้เป็นพื้นที่เฉพาะในเรื่องของความมั่นคง
ในการขายพวกดอกไม้ไฟอะไรต่างอยู่แล้วด้วยนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติม